หลังจากและคนอื่นทั่วไป

ฉันรำคาญคนมันสารเน่

ไหม เอาสิเอาให้จบ
ไหนมึงจะสาก็สาให้มันจบไปเลย

เอามา ให้มันสาแก่ใจ
ชอบนี่เราอะ

ในรายการโหนกระแสหลุดออกไป

เห็นไหมคะคุณนิดอรพันธ์คะ ยังไงคะคุณนิดคะช่วยพิจารณาด้วยค่ะ ไทยรัฐที
เอแลมของหนุ่ม หนุ่มอรรถพรนางทำ
หนุ่มอัธพรเอแลมหนุ่มอัธพรนะฮะ

ไม่ไม่รู้ทำไมไม่สาบเออ อ้าวก็เขาต้องไปทำให้สุกก่อน

ระดับหนึ่ง คือคือเขาต้องใช้ไอ้เนี่ยเหมือนเพชรตัดเพชรที่ ไอ้ไอ้กุ้งทำอะ
กุ้งทำแกะแล้วเรียกว่าเพชรตัดเพชร

ขอรูปเดียวรูปรูปมา ไหน
อีกทีเอารูปภาพนิ่งก็ได้
คือมีรอยยิ้มในครอบครัวเกิดขึ้น
ทาทาเป็นคนถ่าย เห็นไหมฮะ นะครับ ใช่

เรียกว่าหักปากกาเซียน
ซึ่งก่อน หน้านี้ก็ มีประเด็น ข่าวออกมานะฮะ เชื่อไหมว่าหมาตัวเนี้ยกิน

มีการ เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด

เรื่องของเรื่องของสาวหล่ออะไรอย่างนี้นะฮะ
คุณม้า เชิญครับ จะ ต่อไหมแล้วเราก็

ไม่ฉันอ่านได้และฉันก็ไม่ต้องดูด้วยอะ

ทำงานให้กับไทยรัฐนิดอรพันธ์คุณหยี

มันเป็นภาพที่ สวยงาม เราชอบมากปูเสือเลยเนี่ยกูเนี่ย

กำลังจะเอาทัวร์ลงแบกกำลังจะเอาลง

มีสองอันมีสองช่อง ช่องแรกแบก จะฟังไหมเชิญครับ

เราดีใจจะตายที่ว่าแบบว่าไม่ใช่ทาทากับ คุณชื่อหมอเนี่ยนะคะ นี่
เพราะว่าเรื่องของครอบครัวมันเป็นสิ่งที่ดีจะตายที่มีความอบอุ่น

อีกประการหนึ่งเร็วนี้เนี่ย
คุณผู้ชายคุณผู้หญิงคือคุณชื่อหมอกับทาทาเนี่ย
เขากำลังมีเขาเรียกว่าโครงการอันหนึ่งเกิดขึ้น
ก็คือแปลว่าครอบครัวนั่นแหละ
แล้วเขาก็ได้มีการแบบว่าลงทุนกันไปเยอะมากในการที่จะทำโครงการอันนี้เกิดขึ้น

อาจจะเป็นเรื่องของธุรกิจเลยทีเดียว
ดังนั้นแน่นอนนะคะ
มันก็จำเป็นที่จะต้องให้เห็นภาพครอบครัวอันสวยงามแล้วก็อบอุ่น
อันนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้องมากนะฮะ

คุณจะแบบว่าทำเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวแล้วจะมาแตกแยกอย่างนี้

ดังนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่า
มันก็มันก็ไม่แตกแยกก็เป็นสิ่งที่ถูกต้อง
ดังนั้นเนี่ยสินค้าที่ออกมาเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัว
มันก็จะได้มีความเชื่อมั่นกับผู้บริโภคเลยไง

ก็นี่ไงก็คือเรื่องราวมันก็คือแค่นี้แหละ
ก็ดีแล้วไงที่แบบว่า

น้ำมัน

หน้าม่านกับหลังม่านมันไม่เหมือนกันเหรอครับหรือไง

ทุกอย่าง แต่คุณพูดมาแบบนี้มันสื่อไปถึงอย่างนั้น

เพราะว่าเขากำลังที่จะทำโครงการดี

โตโน่เนี่ยเขาก็มีภรรยาใช่ไหม
แล้วเขาไม่ใช่เขาก็เป็นโสดใช่ป่ะ
พอเขาเป็นโสดเนี่ยเขาก็มีโฆษณาเกี่ยวกับบ้านคนโสดใช่ไหม
แล้วอยู่มาเนี่ยไปแต่งงานกับแม่แตงโมเมื่อก่อน
เขาปลดโตโน่ออกเลยนะสินค้านั้นน่ะ
เราก็ไม่ต้องทำอย่างนั้นใช่ไหมอันนี้เขาก็ถูกต้องแล้ว
เขาก็ไม่ได้เลิกกันก็เป็นสิ่งที่ดีจะตาย
เราก็ดีใจด้วย ใช่ไหม
อยากให้ดูหน้าคุณกัน
เข้าใจไหม ถูก